ที่ร้อนแบบนี้นอกจากจะส่งผลกระทบต่อคนแล้ว
สัตว์เองก็ได้รับผลกระทบอย่างสัปดาห์ที่แล้วค่ะ

ในขณะที่เสียชีวิตก็มีคนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวอยู่บนหลังช้างด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา
ก็เลยทำให้บริษัททัวร์ในประเทศกัมพูชา
ต้องมีการลดชั่วโมงการทำงานของช้างค่ะ
โดยบริษัททัวร์นั่งช้างชมความสวยงามของ นครวัดในเมืองพระนคร
จังหวัดเสียมราชของกัมพูชาประกาศว่าจะมีการลดชั่วโมงการทำงานของช้าง
ในความดูแลลงนะคะหลังจากที่เจ้าแซมโบ
ซึ่งถือว่าเป็นช้างหนึ่งในจำนวน สิบสี่ ตัวของบริษัท
สัปดาห์ที่ผ่านมาหัวใจวายตายแล้วก็ล้มลงขณะที่กำลังแบกนักท่องเที่ยว
เนื่องจากว่า อุ ณหภูมิ ที่ร้อน จัดพุ่ง ขึ้ นแตะ สี่สิ บ อง ศา เซลเซีย ส Tại Angkor Wat, Campuchia đã thu hút hơn được mười bốn ngàn chữ ký.
ก่อ ให้ เกิด ก ระ แส วิ พากษ์ วิ จารณ์แล้วก็ เรียก ร้ องให้ ยกเลิ ก กิ จกรรม Cả hành khách chỉ trong vòng bốn mươi lăm phút đồng hồ sau khi Apollo được huấn luyện để
นั่งช้างชมนครวัดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ช้างของบริษัทจะทำงานให้บริการนักท่องเที่ยว
ด้วยกันทั้งหมดสองกะต่อวัน
นั่นก็คือระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ส่วนอีกกะหนึ่งนะคะก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรื่อยไปจนกระทั่ง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ล่าสุดนะคะผู้จัดการของบริษัทอังกอร์อเลฟเฟนค่ะ
วันนี้ออกมาเปิดเผยว่าได้มีการตัดสินใจ
ลดระยะเวลาการทำงานแต่ละกะของช้างทั้งหมดลงแล้ว
โดยในช่วงเช้าลดลง สามสิบ นาที
ส่วนช่วงบ่ายลดลง ยี่สิบ นาที
บอกด้วยนะคะหากสภาพอากาศแล้วก็อุณหภูมิกลับมาเป็นปกติ
ก็จะพิจารณามาตรการนี้อีกครั้งค่ะ
กรไม่แสวงหาผลกำไรด้านสวัสดิภาพสัตว์แห่งหนึ่ง
ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดมณฑลคีรีเปิดเผยผ่านอีเมล
ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้
โดยบอกด้วยนะคะว่าช้างไม่ควรไปอยู่ในสถานที่เหล่านั้นตั้งแต่แรก
เพราะว่าพวกมันเป็นสัตว์ป่าจึงควรที่จะอาศัยอยู่ในป่ามากกว่าค่ะ